ดิ่งสอด

ขายดีขนาดนี้เรามีน้ำยากี่ชนิดครับเนี่ย

ใหม่ก็ขายน้อยนะคะใหม่ขายไม่กี่โลค่ะเริ่มต้นจากห้ากิโล

มีผู้ใหญ่มาสะกิดหน่อย

พอท่านกินเสร็จก็บอกว่าโอ้อร่อย น่าจะเปิดนะ

ก็ขอกล่าวสวัสดีแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องทั่วประเทศค่ะ

เชื่อว่าหลายคนรอคอยที่จะกลับมาเจอกับเรา

และเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยกันใช่ไหมล่ะ

สลัดใส่เส้นหมี่ขาวเมนูพื้นเมืองของชาวสงขลา

ต่อด้วยเย็นตะโฟใส่ปลาหมึกกรอบแช่ขี้เท่า

วันนี้ค่ะเฮียน็อตและทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่อง
พาเดินทางไปที่จังหวัดพัทธลุง

ว่ากันว่าเกิดขึ้นที่อำเภอควนขนุน

ที่ร้านหมี่สดพัทธลุงแม่นิ่ม
จากนั้นก็จะไปทานขนมจีนราดน้ำแกงยำ

ที่ร้านขนมจีนนางลาดเจ้าดังประจำจังหวัด
ที่ทำสถิติขายดีหนึ่งร้อยกิโลกรัมมาแล้ว

และเบอร์เกอร์ผัดไทยที่ร้านหลานตาชู
ร้านอาหารยุโรปเจ้าแรกในพัทธลุง
บอกเลยว่าการเดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติ

ร้อยแรงไม่แพ้จังหวัดอื่นแน่นอน

เฮียน็อตของเราก็รอทักทายคุณผู้ชมอยู่แล้ว

เรียนรู้เรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
ที่จังหวัดพัทธลุงไปพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับ สิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับ

รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราว

ของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ

จังหวัดพัทธลุงแห่งนี้นะครับเป็นครั้งแรกเลย

จะได้รู้จักกับเมนูเส้น

ขายดีและเมนูสปาเกตตี้
ของร้านขึ้นชื่อประจำจังหวัดพัทธลุง
แห่งนี้ด้วยครับอย่ารอช้าตามผมไปสืบ
สาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ เมืองหนังโนราอู่นาข้าว พราวน้ำ

ติดต่อกับจังหวัดนครศรีธรรมราช
สงขลาสตูนหรือจังหวัดตรัง
ซึ่งจากการค้นหาข้อมูลทำให้เราทราบว่าจังหวัดพัทลุงเนี่ยก็มีเมนูเส้นพื้นเมืองที่รับประทานกันมานานนับร้อยปีกับเขาเหมือนกัน
เรื่องราวของเมนูที่ว่านี้จะเป็นยังไงให้นักเล่าเส้นของเราพาไปดูเลยจ้า
แล้วร้านแรกนะครับที่ผมจะพาไปรู้จักที่จังหวัดพัทลุงนะครับเป็นร้านเมนูเส้นบี้หุ่นโบราณนะครับ
ซึ่งเป็นเมนูเส้นเก่าแก่ของจังหวัดพัทลุงนะครับทานกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วที่สำคัญนะครับมีที่จังหวัดนี้แห่งเดียวเลยครับผม
และร้านแรกที่ผมจะพาไปนะครับเป็นร้านเก่าแก่และขึ้นชื่อระดับจังหวัดเลยนะครับเรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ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

เส้นนี้มันต้องทำยังไงมีวิธีการยังไงนี่อะไรครับ
ข้าวเล็บนก คือเส้นเนี่ยทำจากข้าวเล็บนก ข้าวเล็บนกนี่มันคือข้าวสายพันธุ์ไหนครับ ข้าวเล็บนก ค่ะ ปันป
คือเป็นของพัทธลุงเลยแล้ววิธีการเลือกข้าวเล็บนกเราเลือกไงครับ
ได้ตั้งเป็นนึงแต่ว่าเป็นข้าวเล็บนก มันเอง มัน ขอให้เป็นข้าวเล็บนก ไม่ว่าจะใหม่จะเก่า จะหักจะได้หมดเลย
ทำได้หมด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
ได้ทรงพระกรุณาให้มีการรวบรวมสายพันธุ์ข้าวพื้นเมืองของภาคใต้ จึงพบว่าพันธุ์ข้าวมากกว่า สามร้อยเจ็ด สายพันธุ์
โดยรวบรวมมาจาก หนึ่งร้อยเจ็ด อำเภอใน สิบสี่ จังหวัด และได้มีการทดลองปลูกคัดเลือก จนได้สายพันธุ์ข้าวบริสุทธิ์
ค่ะและเจ้าข้าวเล็บนกดั้งเดิมนี้นะคะ
จะนิยมปลูกกันมากทางภาคใต้ของเรา โดยปลูกแบบนาดำนาหวานใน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

แม่นิ่มโชว์บีบเส้นหมี่ไปแล้วแต่ขั้นตอนการทำยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าแม่นิ่มจะคลุกเส้นหมี่กับน้ำตาลโตนดกันแบบสดๆเลยแต่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ